แต่ที่บุรีรำคุณผู้ชมฮะนี่ฮะลางจะไม่ดี
คือสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีแข่งเรือยาวประเพณีครับ อ๋อ
ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็จะมีการไปดูความพร้อมซะหน่อย
ไปเช็คเส้นทางในการแข่งเรือยาวตลอด
ในแม่น้ำมูลเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจเช็คเส้นทาง

โดดสะพานต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่เทศบาลหายไปเลย

ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งปีนสะพานสูงข้ามแม่น้ำมูลเลยนะ
ซึ่งมันเชื่อมต่ออำเภอสตึกบุรีรำกับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
แล้วผู้หญิงคนนั้นกระโดดตู้มลงมากลางแม่น้ำ
ชุดประดาน้ำต้องไปตรวจสอบครับ
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลแล้วเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเนี่ย

กำลังออกเรือเรียกหาคนที่กระโดดน้ำลงไปเนี่ย

เจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อพี่สราวุธแสงงามเขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุเขากับเพื่อนร่วมงานกำลังสำรวจความพร้อมอยู่เลย
ที่กำลังจะมีจัดแข่งเรือยาว ห้าถึงหก พฤศจิกายนนี้
ตอนกำลังล่องเรืออยู่เนี่ยได้ยินเสียงดังในลำน้ำมูล
เหมือนจะมีคนตกน้ำคุณผู้ชมฮะ
พอออกเรือไปตามเสียงที่ได้ยินปรากฏว่า
ไปเจอผู้หญิงอายุน่าจะสักสี่สิบ สี่สิบห้าปี
ลอยคออยู่กลางแม่น้ำเลยนะ
พี่สารวุฒิกับเพื่อนร่วมงานก็โยนห่วงยางไปให้เธอ
ตอนแรกเธอเหมือนจะใช้มือคว้าห่วงยางเอาไว้

เหมือนกับว่าเธอตั้งใจไว้แล้วจะมาจบชีวิตที่นี่
จังหวะนั้นมีหลายคนครับกระโดดลงไปจะช่วยอีกแรงหนึ่ง

แล้วก็มีการค้นหาต่อเนื่องมาแต่ก็ยังไม่พบเลย
คาดว่าเธอตั้งใจจะฆ่าตัวตายจริงแหละ
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก

ในบริเวณจุดแข่งขันแบบนี้ครับ
ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะยังดำเนินการจัดงาน

แล้วงานเริ่มพรุ่งนี้ โอ้ นี่ยังหาไม่เจอเลยอะ
อาจจะต้องหาหาให้ให้เจอก่อนนะ